ผมก็ไม่ค่อยสบายครับมึนหัวนิดหน่อย อยากจะถามว่า ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อ
ลิงถือลูกท้อกี่ลูก ต่อ
สรุปสุดท้ายกี่ลูกกันแน่ครับ

ให้ลิงมันถือหลายลูกเดี๋ยวมันหนัก โอเครอบนี้ได้ไปคนละสามคะแนนหมดเลยขอบคุณจ้าจ๋า ครับนะฮะอะขอบคุณค่ะ
สำหรับนะครับน้องเป้ก็รับไปสามเหรียญนะครับเกือบแล้ว

ถือว่ามาเริ่มกันใหม่นะ ตอนนี้คะแนนเท่ากันหมดเลยนะครับ อะ
เราไม่ลืมนะครับที่จะมอบดวงดาวให้กับน้องจ๊ะจ๋า

เอาละมาวงล้อมหาชนมาครับผม
พร้อมแล้วหมุนเลย
มาดูเลยครับว่ามีใครบ้างนะฮะ
มีคุณตั๊กนะครับคุณเต็นต์นะฮะ
มีคุณพลอยแล้วก็คุณปัทมา
เอาเลือกพี่ปัทมาแล้วกันค่ะ

สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมาหนูคงนะคะ
เป็นนักวิชาการประจำพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาค่ะ
มหายุคกลาง มหายุคปัจจุบันหรือมหายุคตะนัน
ครับ เอาข้อสี่ไหมมายุคธนันไหม

ไดโนเสาร์จะต้องเกิดมาจากนวรัตน์
แล้วก็ได้ใช้นามสกุลของพี่ตุ้ยเออพี่

เป็นสัตว์ที่เกิดมาก่อนที่จะมีพวกคน
แล้วไดโนเสาร์กับพี่ป๋องนี่ใครเกิดก่อน พี่
พี่ป๋องเป็นมนุษย์ถ้ำเหรอ?

แพ้อีกแล้ว ไม่ไม่อย่าว่าแพ้

อย่าว่าแอน อย่าว่าแอน ช่วยอะ

เอาละเลือกตอบไปแล้วนะครับอย่างมั่นใจเลย
นะฮะก็คือ ข้อหนึ่งค่ะ
มหายุคโบราณเป็นคำตอบข้อนี้จะได้สองคะแนนหรือไม่

ไดโนเสาร์เกิดขึ้นอยู่ในช่วงมหายุคกลาง
น้ำตาจะไหล

ผิด เราอะผิดพี่เราอะผิด แต่แต่

พอดี ยาก ขอบคุณนุชจ้าจ๋านะครับ ขอโทษนะ คะ

ไม่เป็นไรน้องแพร คะแนนเอง หาช่วย

ถึงแม้ว่าไม่ได้คะแนนไปแต่ว่าเราได้ความรู้กลับไปนะครับ

มาครับวงล้อมหาชนมาครับ

แหมอยากจะมอบโล่เป็นผู้เข้าแข่งขันที่เต้นมากที่สุดในรายการพี่ก้อ
มีมาแล้วนะครับสี่คนนี้ชอบคนไหนครับ

น้องเอมนะฮะน้องโอ๊ตแล้วก็คุณบอมนะครับ

น้อง เอม มาเลยเขาเลือกหนูหนูแล้วแนะนำตัวหน่อย พอได้นะ

วันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วก็หนูเพิ่งเลิกเรียน

ไมไม่ไปเรียนพิเศษ เลือกใคร
ช่วยน้องแอนหน่อยครับพี่ป๋องครับ ได้เลยน้องนิกกี้

รอบคือเอ็ง ถูกต้อง ข้ามศพหนูไปก่อน

ลงเหรียญก่อนมีทั้งหมดเจ็ดเหรียญ
มา ฟัง คำถามดูว่าจะเกี่ยวกับห้างหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดเดี๋ยว ก็รู้

คำถามของหนูนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์แล้ววันมะเรื่องของวันจันทร์คือวันอะไรคะ
เฮ้ย มันมาเรื่อง

มาเรื่องน่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพุธ

มาเรื่อง เดี๋ยวนะ มาเรื่องมา ลืนไม่ มาเรื่อง มาเรื่อง อ๋อเหรอ

ใช่หนูก็ว่าความน่าจะเป็นน่าจะอย่างนั้น

ใช่สิ จันทร์ อังคาร อังคารพรุ่งนี้ พุธ

ตอบมาแล้วนะครับว่ามะเรื่องคือวันพุธถ้าเป็นมะเรื่องของวันจันทร์นะครับ
ถ้าตอบถูกได้สามเหรียญนะครับใช่หรือไม่ครับ
คำตอบของหนูนะคะก็คือ วันนี้เป็นวันจันทร์ พรุ่งนี้เป็นวันอังคาร
วันมะรืนคือวันพุธ และวันมะเรื่องคือวันพฤ
หัสค่ะ ลืมมา ลืน พรุ่ง นี้เป็นอังคารอีกที ได้เลยนะ มะรืน
เรื่องเป็นวันพฤหัสที่บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันซืนหรือเปล่า
พี่ป๋องมานี่เลย ไปนู่นไปคุยกับกุมาร
เดี๋ยวสามโอ้โหมั่นใจสามแต้มด้วย
อาจจะสับสนระหว่างมะรืน

เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ไปนะครับ

มา มาที่น้องเป้บ้างนะฮะ
พร้อมแล้วนะครับ วงล้อมหาชนมาครับผม

เอาล่ะ ขอชื่อครับ
มีพี่ออสนะครับน้องเอ็กซ์นะฮะ

น้องวุฒินะฮะ
น้องวุฒิครับ อ่าน้องวุฒิแนะนำตัวหน่อย

ผมชื่อวุฒิครับ ผมเป็นแฟนคลับพี่ป๋องครับ

พี่ป๋องต้องมาเลย แม่พี่ป๋องต้องมา

พี่ปอง ผมไม่เล่นทำไมไม่เอา

เพื่อแอนนะเพื่อแอนนะ พี่จะพี่ทำมันผิด มันจะได้คะแนนเท่า

จะถามเกี่ยวกับพี่ป๋องหรือเปล่านะครับ คนละ ไม่ใช่

เออพี่แล้วลูกเสือที่มันที่อาจารย์จะให้เหน็บเงี้ยผมว่านะ

เดี๋ยวไอ้บ้า เป้ไม่ ขัด นั่งขัด สมาธิ นั่งสมาธิแล้วทำ
จริงพี่ชอบเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะ ส่วนส่วนตัวนะ

มันเหมือนกับเคยได้ยินคำนี้สมัยเรียนลูกเสือ

แต่ในใจผม เงื่อนผูกซุง เป้

เอาละตอบมาแล้วนะครับว่าเป็น

ถ้าเป็นข้อนี้นะครับได้คะแนนไปสามเหรียญครับ

เฉลยนะครับ นี่เป็นเงื่อนผูกซุงครับ

ไปไปไปไปไปไปไป
ทำไมเราหลอกมันไม่ได้ หนูหลอกไม่สำเร็จอะ ไม่ได้
ใช่ไหม แก แก ก็ใช่อะสิ
แกนี่มันชั่วจริงเลยนะ ชั่วยันเงาเลยอะ
มอบให้พี่ป๋องนะครับหนึ่งดวงดาว ไม่สมควรได้เลย
ขอเอายกนี้ไปให้พี่ขาได้ป่ะ ยาว หลอก หลอกผู้เข้าหลอกผู้เข้าแข่งขันจริงๆพี่ป๋องรู้อยู่แล้วนะคะบอกว่าพี่รู้อยู่แล้ว แต่หลอกผู้เข้าแข่งขันไม่สมควรได้ดาว เออ
โอ้โหอะน้องเป้รับไปสามดวงดาวเป็นหกคะแนนแล้วนะครับ
น้องแพรบ้างดีกว่านะครับกลับมาเริ่มต้นนะฮะในรอบสามเป้เขานำไปคนเดียวเลยนะครับ
ตอนนี้แอนกับแพรเท่ากันนะครับขอวงล้อมหาชนมาครับ

Not. แอน ชอบ inner พี่ป๋องมาก

คุณวันนา คุณเอ็มนะฮะน้องเอ็มและน้องจุนะครับ

เอาเอาเอาเอ็มและจูแล้วกันค่ะ อ่า
เอ็มและจุนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ

ผู้หญิงก็รักหมดแหละ ขออาหารอีก

น้องหน่อย เหมือนดู เหมือนดู ช่วยกัน
ละครน้ำเน่าเลยตอนนี้ มันจิกกัดกันตลอด นะ แอนเหรอแอนเหรอแต่ทำหน้าไงแต่ทำ
สิทำหน้ามาสิอ๋อทำอย่างนี้อืม

คำถามยากง่ายแค่ไหนเกี่ยวกับการท่องเที่ยว

นี่รู้แค่อย่างเดียวคือเขา ใหญ่เนี่ย เขา ใหญ่
ไม่รู้เลยอะ กี่จังหวัดนะ เพราะว่ามันทางผ่านไง ในสองป่ะ มันเป็นเออ สอง
ทางผ่าน นะ สองเหรอ ตอนนี้เต้เต้นนำสุด ใช่ไหมเราอยู่ฝ่ายเดียวกัน สี่ แล้วแฟร์
เมื่อกี้ทางน้อง แพร น้องแพรเดาเท่าไหร่นะ ขอนแก่นมันไกลไป

จังหวัดใช่หรือไม่สามเหรียญถ้าข้อนี้ตอบผิดตกรอบนะครับ
ตอบผิดตกรอบนะครับห้ามผิดนะครับ
จังหวัดใช่หรือไม่ครับ